นี่แหละค่ะเอามาดูเรื่องของคุณแม่ท่านนี้หน่อยค่ะ
คุณแม่ท่านนี้กำลังต้องการข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกเล็กของเธอ
ลูกเล็กของเธอเนี่ยเอาไปฝากพี่เลี้ยงรับจ้างเลี้ยงนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยลูกปรากฏว่าเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาพร้อมกับแผลในปากที่เวอะหวะนะคะ
พี่เลี้ยงบอกว่าโอ๊ยเด็กไปหกล้มนะคะแต่เธอไม่เชื่อเธอบอกว่าอยากจะให้ตำรวจเนี่ยมาตรวจสอบเรื่องนี้ก็ไปแจ้งความ
แต่คำตอบที่ได้จากตำรวจเธอบอกว่าตำรวจบอกกับเธอบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นให้ไปหาหลักฐานมา
ตำรวจบอกให้เธอไปหาหลักฐานอีกเนี่ยค่ะแล้วดูสภาพของน้องตอนที่น้องจากไป
โอ้นี่ทายาม่วงเต็มปากเลยนะทาไปถึงจมูกเลยนะ เนี่ยค่ะ อ่า
เธอก็เอาหลักฐานทั้งหมดที่มีในตอนนี้เอาไปให้กับกันจอมพลังนะคะ
นายกันทัศน์พงภัยบูลเวศเอาภาพของเด็กชายอายุสิบเดือนอะ
คุณนัทพงศ์ซึ่งอันนี้เป็นภาพตอนที่ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
อยู่ในโรงพยาบาลกว่าสองสัปดาห์แล้วหลังจากนั้นน้องก็เสียชีวิต
ซึ่งคุณหมอลงสาเหตุการเสียชีวิตบอกว่า
เกิดจากภาวะแทรกซ้อนจากบาดแผลที่ใบหน้าและช่องปากจากการถูกทำร้าย
นี่ค่ะนี่คือนี่คือข้อความจากคุณหมอนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความเพิ่มนะคะ
บอกว่าน้องอายุสิบเดือนเสียชีวิตแม่สงสัยว่าลูกอาจจะถูกกระทำ
พอไปแจ้งตำรวจก็ตำรวจปัดไม่รับแจ้ง
แล้วก็ไล่ให้ไปหาคลิปหลักฐานเอง อืม
เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่คุณแม่เนี่ยเขาไป แจ้งกับทางกันจอมพลังค่ะ
มีภาพกล้องวงจรปิดไหม หนูมีแค่รูปถ่ายรูปถ่ายจากเอ่อจากบาดแผลน้องอะค่ะ แล้วจะเอาผิดเขาได้ไงทำไม
ถึงโทรมาหาผมใครแนะนำว่าเวรผม เพราะว่าเขาบอกว่าให้ขึ้นมาเลยแล้วก็ ไปมาหา พี่ ผมยังไม่ได้เข้าเวรเออทำไมต้อง
มาเวรผมอะเวรอื่นทำไมไม่มาวันวันที่เกิดเหตุไม่ใช่เวรผมด้วยหนูเป็นอะไร
เป็นแม่ของเขาค่ะ เป็นแม่ของเขา แล้วตอนเกิดเหตุทำไมไม่มาแจ้งตอนเขาตายอะ ร้อยเวรจะได้ไปดูที่เกิดเหตุแต่มาแจ้งอะไรตอนนี้แค่เอาผิดใครใครเขาได้ ใช่ อ้าว แล้วไงต่อดี
ท่านบอกชื่อมาเลยว่าท่านชื่ออะไรเขาจะได้ไม่ไปแจ้งความตอนที่ท่านเข้าเวร
ถ้าอย่างนั้น โอ้โหคือถ้าเป็นตำรวจจริงนะ
ถ้านี่คือตำรวจจริงนะแล้วเราจะไปไปยังไงต่อดีคะ
ถ้าเราไปแจ้งความแล้วตำรวจตอบมาแบบนี้ คุณแม่ก็เลยต้องเอาสิ่งที่มีทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ไปแจ้งกันทอมพลังช่วยหน่อยก็ต้องไปแจ้งประชาชนคนธรรมดา
พอปลวกแดง แล้วยังไงอะแล้วเราต้องหาหลักฐานให้ตำรวจหรือยังไง
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่คุณแม่ข้องใจ ส่วนเรื่องใหญ่ที่เป็นประเด็นสำคัญที่คุณแม่ข้องใจและเป็นต้นตอจริงๆคือการเสียชีวิตของลูกครับ
กลายเป็นว่ามีเรื่องข้องใจสองเรื่องนะกันจอมพลังก็ไปกับแม่ค่ะ
ไปที่สพปลวกแดงนี่แหละ ไปตามความคืบหน้าของคดี แล้วก็ไปดูความจริงเรื่องการเสียชีวิตของลูกด้วยนะคะ
ผู้เสียหายบอกว่าโพสต์หาพี่เลี้ยงรับจ้างในโซเชียลแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งติดต่อมาก็คุยกันเรื่องค่าเลี้ยงดูลูกเนี่ยเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทช่วยเลี้ยงลูกให้หน่อย
ผ่านไปสามเดือนพี่เลี้ยงแจ้งว่าลูกของเธอล้มหน้าฟาดของเล่นจนมีแผลที่ปากเวอะหวะ พี่เลี้ยงก็ทายาม่วงให้ลูกอย่างที่เราเห็นในภาพนี่แหละค่ะ
แต่พอรับลูกกลับมาบ้านแล้วอาการไม่ดีขึ้นเลยก็เลยพาไปโรงพยาบาลหมอก็รีบพามารักษาเพราะหมอบอกอาการไม่ค่อยดี
สองสัปดาห์ผ่านมาลูกเสียชีวิตหมอลงความเห็นบอกว่าเกิดจากบาดแผลในปากที่ถูกทำร้าย
ที่รับเลี้ยงเด็กด้วยนะคะส่วนประเด็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณแม่
ตั้งข้อสงสัยก็คือที่ตำรวจไม่ยอมรับแจ้งความนี่แหละ
ท่านรองผู้กำกับก็บอกว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเป็นตำรวจนายไหน
นี่คุณผู้ชมในไลฟ์เฟซบุ๊คเขาให้คุณตามหานะ
ท่านภูมิกับเขาอยากจะรู้ว่าตำรวจนายนี้เป็นใคร
พูดกับประชาชนแบบนี้ ฝากท่านรองผู้กำกับสภ.ปลวกแดงด้วยนะคะ
ไม่รู้เข้าเวรหรือเปล่าหรือถ้าไม่เข้าเราจะสอบถามได้ไหม
นะคะผู้บังคับบัญชาบอกว่าจะเรียกตัวมาตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะโอ้ความช้ำใจของคนไปแจ้งความมีเรื่องเดือดร้อนก็นึกถึงตำรวจ
ถ้าเขา สุขสบายเขาจะ ไปหาเหรอ เป็นอันดับแรกๆเลย ตำรวจเป็นสิ่งที่เรานึกถึงเป็น
เป็นบุคคลที่เรานึกถึงแรกเลยนะคะ
แต่ว่ากลับเจอคำตอบแบบนี้ก็ งงเหมือนกันนะคะ